อันนี้คือเขาคาดกันไว้ก่อนว่าคงจะเป็นอุบัติเหตุจากการถูกรถชน
ผู้ชายคนนี้นะคะเป็นลุงจะเรียกว่าเป็นผู้สูงอายุแล้ว
เพราะว่าอายุ แปดสิบสาม ปีเรียกคุณตาก็ได้นะคุณ
คือเขามักจะหายออกจากบ้านบ่อยญาติให้ข้อมูลแบบนี้
ล่าสุดมีคนไปพบว่าเขาเป็นศพอยู่ตรงริมถนน

แล้วคือสภาพเนี่ยนะคะขออภัยด้วยนะคะ
แขนซ้ายพาดมาอยู่ที่บริเวณด้านหลัง
ชุดที่เขาใส่เนี่ยใส่เสื้อยืดคอปกสีฟ้า
ศพนะคะเป็นเขาบอกว่าเป็นร่องกลางถนนสายเอเชียอยู่ตรงบริเวณหมู่สามบ้านหนองใหญ่
ก็เลยไปรู้ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยชื่อว่านายประมวลชัยวิชิตอายุ แปดสิบสาม ปี
อย่างที่บอกสภาพนะคะเนี่ยน่าจะมีลักษณะการถูกรถเฉียวชนค่ะ
มีร่องรอยของการเฉียวชนบนถนนเนี่ยร่องรอยของรถเป็นทางยาวเกือบสองเมตร
และที่สำคัญมันมีเศษไฟเลี้ยวสีเหลืองนะตกอยู่ด้วย
และแน่นอนก็คาดว่าน่าจะเป็นของรถยนต์เนี่ยแหละค่ะแล้วมีหน้ากากพลาสติกสีเงินของรถยนต์
แล้วก็มีรองเท้าแตะของผู้ตายนี่แหละค่ะตกอยู่ตรงนั้น
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐานคนที่ไปเจอศพคนแรกเขาเป็นคนเก็บของเก่า
ชื่อว่านายสมมุ่งบุญขำอายุสี่สิบเจ็ดปีเจ้าตัวเล่าแบบนี้
เขาบอกว่าตอนนั้นเขาตระเวนเก็บขวดน้ำพลาสติก
พอมาถึงตรงนี้กำลังก้มลงไปเก็บขวดน้ำปุ๊บ อืม
เงยหน้าขึ้นมาพังงะเห็นคนนอนคว่ำหน้าตกใจ
ยังไม่รู้ว่าศพหรือว่าอะไรแต่แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบก่อนค่ะ
ไปจนแก้มน้าไก่นุ้ยครับผมกับผมไม่ผมไม่ได้รู้ว่าเป็นน้าไก่นุ้ยแต่ว่าเพิ่งมารู้ ตอนนั้นตีเท่าไหร่ได้ประมาณ ประมาณ ตีหกเหลือๆครับผม เหลือมาสิบห้านาทีครับ โอ้ ช็อกเหมือนกันนะเจอแบบ
ที่ก็ไปสืบสวนนะคะไปทราบแบบนี้คือครอบครัวของคนตายเขาให้ข้อมูลว่าตัวผู้ตายนายประมวลเนี่ยอยู่อาศัยกับหลานสาวคนหนึ่งมักจะมี
การหลงลืมค่ะแล้วก็หายออกจากบ้านเป็นประจำก่อนหน้านี้เคยหายไปหลายครั้งแล้วก็ญาติพากันออกตามหา
ที่สำคัญมีข้อมูลแบบนี้ว่าคุณตาประมวลถูกรถชนมาแล้วถึงสี่ครั้งนะคุณ
แต่ละครั้งคือรอดปฏิหารตลอดมักจะได้รับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อย
จนกระทั่งเมื่อคืนเนี่ยคือตาประมวลหายไปอีกหายออกจากบ้านไปตั้งแต่หัวค่ำ
จนกลายเป็นว่าญาติมารู้ว่าเอ้ามาเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ห่างจากบ้านประมาณสามกิโลค่ะ
เจ้าหน้าที่คาดว่าทางคุณตาประมวลน่าจะเดินเรื่อยนี่แหละไปตามถนนสายเอเชียตรงเนี้ย
จนร่างกระเด็นไปตกร่องกลางถนนแล้วนอนเสียชีวิตอยู่แบบนั้น
ไม่มีใครเห็นเพราะอะไรตอนนั้นมันเป็นเวลากลางคืนคุณ
และจุดเกิดเหตุไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างอีกต่างหากนะคะ

ก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไงก็จะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดก่อน
เพื่อไปหารถคันที่ชนคุณตาประมวลนี่แหละค่ะ
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงนะคะ
ญาติก็นำศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปค่ะ
อายุเยอะด้วยแล้วก็มีอาการหลงลืมด้วย